มองทุ่งสีทองเศร้าสวงต้นข้า
โนมรวง
โค้งลงคอยคมเขียว

มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องกีต้า ร้อง

ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ในเพลงแรกรับแล้วค่ะหนึ่งหมื่น
ในบทเพลงที่ชื่อว่าสัญญาบ้านทุ่งนะครับ
แล้วก็น้องกีต้าก็ได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าเขามีความสามารถในเรื่องการร้องเพลง
ร้องดี ร้องดีมาก
ร้องดีมากเสียงเป็นผู้ใหญ่เลยล่ะ

ได้แล้วหนึ่งหมื่นบาท ค่ะ อาจจะได้สักฝาหนึ่งแล้ว แถบหนึ่ง แถบหนึ่งแถบ
อย่างน้อยกว่ามันจะเดินมากัดเราได้ก็ไกลนิดนึงเพลียแล้วกว่าจะเดินมาถึง

เคยบอกแล้วว่าร้องได้รางวัลสูงสุด แปดพัน บาท แปดพันค่ะ

ทุบสถิติ สถิตินะฮะ ตอนนี้ได้หมื่นหนึ่งหมื่นบาทแล้วนะฮะ คิดว่าเงินหนึ่งหมื่นบาทมันเยอะเยอะสำหรับเราไหม

ค่าเทอม หนูเรียนรัฐบาลค่ะแต่ นั่งรถประจำไปโรงเรียนค่ะ
ค่าหนังสือค่าขนมค่าขนมได้วันกี่บาท

ของมัธยมเขาไว้ซื้อข้าวกินเอง

ยี่สิบบาทค่ะ อ๋อข้าวยี่สิบ ขนมยี่สิบ น้ำน้ำฟรี ข้าวยี่สิบ ขนมยี่สิบ น้ำมีของโรงเรียน น้ำฟรีค่ะ
ก็โอเคถ้าน้ำฟรีนะ ต้องถามคุณพ่อรายรับต่อเดือนเดือนละเท่าไหร่
จะไม่ค่อยทราบครับส่วนมากก็เกี่ยวข้าวได้ก็จะรู้ว่าสี่เดือน

มีเงินเก็บอย่างเดียวแล้วพอไม่ใช่ไม่ใช่ช่วงหน้านามีมีอาชีพอะไรเสริมไหมทำ
ก็บางทีก็ไปช่วยน้องชายขายของหรือไปลงเรือฮะ

ทำไม่ได้นะแถวบางปะมาน้ำจะท่วม

ก็คือต้องพึ่งอันนี้อันเดียวเลย ครับ

เป็นปีกันเลยเป็นเดือนต่อเดือนกันเลย
ว่าเดือนนี้จะต้องใช้ได้เท่าไหร่เท่าไหร่
อย่างปีไหนที่แบบข้าวได้ราคาดีดีแล้วแบบเคยทำรายได้ให้มากสุด
หลังจากจ่ายค่าปุ๋ยค่ายาค่าอะไรไปหมดแล้ว

ในปีหนึ่งสองรอบเนี่ยกี่บาทแบบเอาแบบราคาข้าวดีเลยนะคุณพ่อ
ก็ประมาณปีนึงก็ถึงสองหมื่นกว่าบาทนะครับ
ลี่ยแล้วเดือนละ สองสามพันบาทเท่านั้นเองนะครับ

ความหวังก็อยู่ที่นี่นะฮะน้องกีต้า ตั้งเป้าไว้น้อยสามหมื่นแต่ว่าสาธุขอให้ทำได้เยอะนะคุณ
ตอนนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรลืมเพลงที่แล้วไปได้เลยมาสู่เพลงที่สองนะครับ
ถ้าพร้อม อินโทรเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทมาเลยครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
อินโทรแว่วหวานประสานความเจ็บปวดและรวดร้าว นะฮะอะ
ยังไงกันเพลงนี้น้องกีต้าครับ
เพลงนี้เคยฟังบ่อยค่ะแล้วก็ร้องฝึกร้องที่บ้านบ่อยเหมือนกันค่ะ

ถือว่าอยู่ในขั้นสบายใจกว่าเพลงเดิมเนอะ

แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืมเราจะได้ฟังเพลงเพราะๆขึ้น

ฟังอินโทรไปแล้วน้องกีต้าครับ
สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
กีต้าจะสู้หรือว่าจะหยุดครับ

แน่นอนค่ะต้องสู้แน่เพราะว่ายังเหลืออีกสามตัวช่วยที่กีต้ายังไม่ได้ใช้นะคะ
โอ้โหขนาดเพลงที่แล้วยากกว่านี้ยังไม่ใช้นะครับ

แผ่นป้ายเลือกได้๓แผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช้ค่ะ
เอาละครับเราก็จะมาได้ฟังเพลงเพราะจากเสียงร้องของน้องกีต้าคนนี้อีกครั้งหนึ่งแล้ว

เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง

ใจไม่รอ
ลาเที่ยจุดสรรค์
ใจหาย ลงไหล
จาก น้ำตาไหลพรากวันเพ็ญจากพี่ไป
หนุ่มเมืองชนและสาวมหาชัย
ต่างยืนร้องไห้ รถไฟแล่นไป ลับตา
ลา แล้ว น้องเพ็ญลาก่อ
ไม่มีบุญย้อนขอลาไปก่อนลับลา
พ่อแม่น้องเขาจองเจ้าบ่าววิวา
เพ็ญเจียนมา เพราะว่าไม่รักเขา เลย
ประเพณีคลุมถุงชนให้คนปวดร้าว
เจ้าบ่าวเจ้าสาวคงไม่มีสุขเลย
มันหมดสมัย บังคับใจกันเอ่ย
ผิดโทเอ่ยเพ่นจำต้องฝืนทน
วัน ไหน ทะเลมีคลื่น
เหมือนเสียงสะอื้นของคนรักจากเมืองชน
หนุ่มท่าฉลอมเขาได้แค่เพียงกายตน
ใจเพ่นมองมนคิดถึงคนเมืองชนทุกวัน

ไปอีกหนึ่งเพลงนะฮะสำหรับน้องกีต้าคนเก่งของเราได้เพลงที่เรียกว่าประมาณเป็นพวกสายประกวด เพลงที่โชว์เนื้อเสียงโชว์สายประกวด
ลังเสียงของกีต้า นอกจากโชว์เนื้อเสียงพลังเสียงแล้วตอนเขาร้องนะชอบจังเลยตอนเขาชะมดชะม้อยให้กล้องอะคือเขาแบบ ไปสายประกวดอะตาเขาแบบโปร มีลีลา
ไปนี่นะแบบมันใช่อะน่ารักน่าเอ็นดูจังเลยกีต้า ไปจำมาจากไหนหรือว่าเราฝึกหรือว่ามันเป็นไปเอง

ไว้จิกขอคะแนนกรรมการหรือเปล่า

ก่อนจะขึ้นเวทีเนี่ยเขาก็จะต้องดูว่ากรรมการนั่งอยู่ตรงไหน อ่า

ถ้าสมมุติถ้าสมมุติพี่เป๊กร้อง

ต้องอย่างนี้เลยอะ

เกินไป แต่น่าเอ็นดู
นะดูแบบว่ากำลังพอดีอะหวาน

เสียงเนี่ย ฟังเพลินเนอะ
วันหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ขึ้นเวทีที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น

สมัยนี้ที่มันเป็นอาชีพที่ให้ความสุขกับคนอื่นนะ

แล้วก็กลายเป็นอาชีพที่อันดับหนึ่งเลยนะ
ของเด็กไปถามทุกคนเนี่ยเด็กวัยรุ่นเนี่ย
อยากเป็นดาราอยากเป็นนักร้องอยากเป็นดีเจ

เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
กีตาร์ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้